จากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมา
เรามองกันต่อไปว่าแนวทางการป้องกันมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัย
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลช่วงน้ำมากเดือนพฤศจิกายน

พูดคุยกันในช่วงนี้นะครับกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณออมสินชีวพฤกษ์ครับ สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ท่านรัฐมนตรีครับสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่คลองแสนแสบ
แล้วก็ท่าเรือที่ให้บริการต่างๆ
ที่ผ่านมาส่วนใหญ่สาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากอะไรครับท่านรัฐมนตรี
ครับคือเอาเรื่องเมื่อเช้าก่อนแล้วกันนะครับ
คือเมื่อเช้านี้ก็มีประเด็นเรื่องของ การ กระโดดขึ้นจากเรือ นะครับ
จะพบว่ามีการกระโดดขึ้นจากเรือในขณะที่เรือยังจอดไม่เข้าที่
ปรากฏว่าก็มีคนกระโดดขึ้นไป
แล้วก็ผ่านไปได้สักสองคนบ้างข้างหน้านะฮะ
อันนี้คุณธิรพงศ์ที่เสียชีวิตเนี่ยก็
กระโดดฮะแต่ว่า
เข้าใจว่าเหยียบเนี่ยไม่พ้นเหยียบไปไม่เต็มเท้า
ก็เลยหล่นลงไปนะครับครับก็ อยากจะเรียนอย่างนี้ว่าในส่วนของ การ ดูแลรักษาความปลอดภัย
นะครับ พรุ่งนี้ ก็เชิญทางด้านผู้ประกอบการมามาพบ นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกัน ครับ
ว่ามันจะต้องมีความเข้มงวดในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย
ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการ
นี้ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะ เรียนให้ทราบก็คือว่า เรา
เราเองเนี่ยจะพยายามดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
แต่ว่า พี่น้องประชาชนก็ต้อง ระมัดระวังในการใช้บริการด้วย
เช่นเรือยังไม่ทันจอดสนิทเนี่ยก็อยากกระโดดกระโดดออกมานะครับ
นี้เราจะเข้มงวดว่าในทุกๆกรณีไม่ว่าจะคนมากคนน้อยเนี่ยนะครับ
ทางผู้ขับเรือรวมทั้งเด็กในเรือด้วยเนี่ยต้องดูแลในส่วนของความปลอดภัยของผู้ใช้บริการเสมอ

ต้องจอดเทียบเรือให้สนิทกับท่าแล้วถึงจะให้ผู้โดยสารขึ้นหรือลงเรือ
อย่างที่เราจัดระเบียบที่แถว ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยนะครับครับครับ
ก็จะมีเป็นแถวลงไปเราจะไม่ปล่อยให้คนสามารถที่จะลงไปได้ก่อนที่จะคนปล่อยคนขึ้นนะครับ

ก็ทำกันมาในลักษณะนี้มาโดยตลอด
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอาท่าเรือบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นต้นแบบนะครับ
ปกติก็นั่งเรือด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรี
จำเป็นจะต้องมีเจ้าพนักงานหรือว่าคนคอยคุมบริเวณโป๊ะเรือไหมครับ

เพราะว่าโดยปกติเนี่ยคลองแสนแสบจะไม่ค่อยเห็นคนที่คุมโป๊ะเรือว่าคอยห้าม
ก่อนจะขึ้นก่อนจะลงต้องรอให้เรือจอดสนิทก่อน
จะมีมาตรการแบบนั้นมาใช้กับท่าเรืออื่นๆในคลองสายต่างๆด้วยไหมครับท่าน
ในจริงแล้วในคลองแสนแสบก็มีทุกท่าเรือนะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าดูแลอยู่นะครับ
ทุกท่านะฮะลักษณะเดียวกับทุกท่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกัน
ครับ ครับทีนี้สิ่งที่ เรียนเมื่อกี้นี้ก็คือว่าก่อนที่
มันมันทำได้ไม่เหมือนกับในแม่น้ำเจ้าพญา
เพราะว่าไอ้ท่าเรือในคลองแสนแสบนี่มันเล็กกว่าครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าเรือที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อเช้านี้
ก็คือท่าเรือที่ ที่ท่าโรงเรียนนานาชาตินะครับ ครับ

ผมก็เรียนกับทางภูมิในการเขต ของกรทม.
ที่มาดูอยู่ด้วยเมื่อเช้านี้นะครับ
ก็บอกกับท่านไปแล้วว่าขอความกรุณาช่วยดูแล
ในการต่อเติมท่าให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ
ที่สำคัญครับผมอยากจะย้ำแล้วย้ำอีกก็คือเรื่องของ
การ ไม่ไม่กระโดดหรือขึ้นหรือลงก่อนที่เรือจะเทียบท่าได้

พรุ่งนี้ผมได้ให้นโยบายไปกับทางกรมเจ้าท่าที่จะไปพูดคุยกัน
ก็คือในเรื่องของมาตรการต่าง
เช่น เรา เราเราจะให้เขาเทียบเรือสนิท แล้วก็ปล่อยถึงจะปล่อยขึ้นปล่อยลงเนี่ย

ความกรุณาพี่น้องว่าต้องต้องเชื่อฟังคนที่เขาดูแลท่าอยู่
เจ้า ที่ของกรมเจ้าท่าที่ดูแลท่าอยู่ด้วยครับ
เพราะเราจะใช้โทรโขกในการบอกบอกว่าอย่าขึ้นหรือลง
กระโดดขึ้นกระโดดลงก่อนที่ท่าเรือเรือจะจอดสนิทนะครับ

แต่เพราะเราจัดจัดให้ไม่ได้เหมือนกับที่แม่น้ำเจ้าพระยา
เพราะว่าท่าเรือในริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นท่าเรือที่มีขนาดใหญ่กว่า นะครับ
แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเรือในคลองแสนแสบเนี่ยมันเป็นล็อกล็อกล็อกของมัน

เรือด่วนเจ้าพระยาที่วิ่งอยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเข้าท้ายเข้าฮะ ครับ
เอาท้ายเข้ามาแล้วก็คนก็ลงจากลงจากขึ้นหรือลงจากท้ายท้ายเรือนะครับ

นี้ในส่วนของ คลองแสนแสบเนี่ย มันไม่ได้ทำอย่างนั้น
มันเอาเรือเนี่ยจอดขนานกับโป๊ะ

ดังนั้นเนี่ยประชาชนก็จะปีนขึ้นไปลงแล้วก็ลงไปในล็อกของตัวเองตรงนั้นแหละแล้วก็นั่งเลย

ลักษณะมันจะไม่ไม่เหมือนกัน

นั้นก็ลองให้ทางกรมเจ้าท่าเขาไปพิจารณาดูว่ามันมีความเป็นไปได้ยังไงที่เราจะทำลักษณะเดียวกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็คือกันคน ไม่ให้ลงไปออกันอยู่ที่ท่าน้ำ

ก่อนที่เรือจะมาหรือให้ทางคนเข้าแถวรอไว้

แล้วก็ปล่อยลงไปเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะทำได้หรือไม่

แต่ผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้าทำเข้มงวดจนเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดความล่าช้าในการเดินทาง

ไม่ทราบเคยใช้บริการของฮอนแสนแสบไหมฮะในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยนะครับ
ถ้าไปถ้าไปเจอที่เอาสถานี แน่นมากครับท่านรัฐมนตรีครับ
ว่าเป็นสถานีที่มีคนใช้บริการมากทีเดียว

ใช่ครับนั้นเนี่ย ถ้าเราให้เข้าคิวกันลงมา ลักษณะนั้นเนี่ยคิวมันคงจะยาวมากแล้วก็การเดินทางก็จะช้าไปอีก
ก็ให้หลายแนวคิดนะครับ

ก็ไปดูว่ามันจะทำยังไงเพื่อจะให้ มีความปลอดภัย
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะก็คือว่าการจอดเรือให้ไม่ใช่จอด แล้วแป๊บเดียวออกเลยจอดให้สนิทให้เทียบท่าให้สนิท
แล้วคนก็ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ
มันก็จะมีความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งครับ

ในช่วงนี้หลายคนเลือกจะใช้บริการเรือโดยสารค่อนข้างมาก
อีกส่วนหนึ่งคือรอแล้วเทศกาลลอยกระทงที่จะเริ่มขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
อย่างนี้จะต้องมีมาตรการคุมเข้มความปลอดภัยเพิ่มเติมไหมครับ
กระทรวงคมนาคมมองยังไงครับท่าน ครับก็คงเหมือนกับปีที่แล้วนะครับ
ในส่วนของงานลอยกระทงเนี่ยเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่เต็มที่เลยนะครับ
ผมจะไปปล่อยแถว ตอนเย็นวันจันทร์นะครับ แถวที่ว่านี้ก็จะมีเรือตรวจการ
ของกรมเจ้าท่าจะออกทุกลำนะครับ ออกไปแล้วก็ประจำอยู่ตามท่าสำคัญสำคัญ
แล้วก็ลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญาด้วยก็จะดูแลในส่วนนี้และจัดเจ้าหน้าที่
ถ้าเป็นผ้าใหญ่เนี่ยจะจัดเจ้าหน้าที่มากกว่าหนึ่งคน
เพื่อลงไปดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็คงจะทำลักษณะเดียวกับปีที่แล้วซึ่งก็เรียบร้อยดีนะฮะ
ผมก็จะลงไปดูด้วยเหมือนกันจะลงไปกับเรือตรวจการเขาก็ล่องไป
แม่น้ำเพื่อเพื่อดู ความเรียบร้อยด้วยแต่ในส่วนที่เราดูแลไม่ถึงเนี่ย
รวมทั้งท่าน้ำในจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ครับ
อย่าไป คือก็ต้องดูเหมือนกันความปลอดภัยของตัวเองนะครับ
อย่าไปออกันที่โป๊ะท่าน้ำจนมากจนเกินไปมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวก็ได้
เพราะไม่ไม่มีคนดู แต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ย
กรมเจ้าท่าจะดูแลในส่วนนี้อย่างเต็มที่ครับ ครับผมได้ครับ
วันนี้สอบถามอีกเท่านี้ก่อนนะครับรัฐมนตรีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ คุณออมสินชีวพฤกษ์นะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ

เหตุการณ์ในครั้งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการหารือกัน
กรมเจ้าท่าจะพูดคุยกันกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
รัฐมนตรีช่วยบอกว่าขอความร่วมมือทั้งจากผู้ที่ให้บริการเรือโดยสาร
ต้องมีความปลอดภัยต้องเข้มงวดด้วย
จอดท่าเรือจอดเทียบท่าให้สนิท
ไม่ว่าจะเป็นในคลองแสนแสบหรือคลองอื่นก็ตามแต่
แม้จะมีปัจจัยอื่นที่แตกต่างกัน

อาจจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่แตกต่างกันก็ตาม
แต่ต้องเข้มงวดในเรื่องของระเบียบวินัย
อีกฝั่งหนึ่งคือประชาชนเองก็ต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ต้องเคารพกฎและก็ปฏิบัติตามกฎกติกา
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของคุณผู้ชมทุกท่าน
ที่เดินทางและโดยสารทางเรือ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลลอยกระทงแบบนี้
หรือแม้แต่ในช่วงนี้ที่ทุกคนนั้นเร่งรีบ
อยากจะไปบริเวณท้องสนามหลวง

เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่หลายคนนั้นเลือกจะใช้บริการนะครับ
นี่คือภาพรวมที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่วงนี้
แต่เดี๋ยวไปเจาะลึกกันต่อกับความพร้อมในช่วงลอยกระทงทั้งสองท่านนะครับ